คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะเขามีการเปิดตัวละครเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นละครที่หนุ่มเจมส์จีรายุเนี่ยเป็นพระเอกคุณผู้ชม
ละครเรื่องนี้นะคะเตรียมลงจอให้แฟนได้ติดตามชมเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
ซึ่งก็มีเหล่านักแสดงของเรื่องมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยนะ
แต่ที่ทำเอาพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มเจมส์เป็นปลื้มก็น่าจะเป็นเหล่าเอฟซีนี่แหละ
ที่พร้อมใจกันมาเชียร์แบบอบอุ่นนะคะหนุ่มเจมส์บอกว่าโอ้โหรู้สึกดีใจมากเลยอะ
ดีใจเพราะว่าบรรยากาศเดิมมันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ซึ่งงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานแรกเลยนะที่ได้เจอกับแฟนคลับในรอบสองปีคุณคิดดูนานมาก
ใช่ค่ะนอกจากนี้หนุ่มเจมส์ก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์กับหวานใจนอกวงการอย่างน้องโฟม
แม้ว่าจะไม่ได้หวานออกสื่อตามคอนเซ็ปต์แต่ก็ยังคอนเฟิร์มนะคะว่ารักกันดีเหมือนเดิมจ้า

คือเราก็พยายามทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุด
ว่าผมมีอาชีพที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน
นี่นะจ๊ะแหมแค่เห็นหน้าก็สร้างรอยยิ้มให้ได้แล้วจ้า
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ดูจะไม่ค่อยแฮปปี้ก็เห็นจะเป็นเรื่องบ้านหลังใหม่นี่แหละนะคุณ
หนุ่มเจมส์เนี่ยเขาตั้งใจสร้างบ้านให้กับครอบครัว
ตอนนี้ใช้เวลาสร้างมานานสองปีกว่าแล้วนะ
แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเสร็จสักทีนึง
แถมยังต้องปวดหัวกับงบที่มันบานปลายอีกด้วย

สร้างมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเป็นหลังแรกที่อยู่ใน
เพราะว่าปกติมาก็จะอยู่แบบอยู่คอนโดอยู่อะไรอย่างนี้ครับ

คือตอนแรกเราก็ไม่เชื่อเขาหรอกว่าบ้านมันจะสามารถบานปลายได้ขนาดนั้น

ปากหมุดว่าจะเสร็จแบบ ต้นปีหน้าอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้คือยังไม่เริ่มอินทีเรียเลยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
เหมือนที่เชอรี่บอกเลยบ้านเท่ากับบานปลายถูกไหม
ตรงนู้นมันยังไม่ใช่ตรงนี้มันอีกนิดนึงเติมไปเติมมาบานกันยกใหญ่
แต่พอสำเร็จแล้วมันก็ชื่นใจนะคุณนะ
ฝากนางเอกของเรื่องอย่างสาวจีน่าค่ะ
ช่วงนี้ปังจริงอะไรจริงนะ
จากจะมีงานละครลงจอให้ได้เห็นกันแล้ว
ก็ยังมีที่ถ่ายทำกันอีกหนึ่งเรื่อง
ซึ่งละครแต่ละเรื่องเนี่ยจีน่าก็ได้ประกบกับพระเอกดังทั้งนั้นเลย
งานนี้ก็เลยถูกแซวว่าเอ๊ะเป็นนางเอกลูกรักหรือเปล่า
ซึ่งน้องจีน่าเองก็บอกว่ามันเป็นโอกาสมากกว่าค่ะพี่

หลังจากที่ต้องรักษาตัวจากอาการนอนไม่หลับ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากภาวะโรคซึมเศร้าอีกด้วยค่ะ
จีน่ามีอาการนอนไม่หลับมา
จริงก็เป็นมาได้ประมาณสี่ห้าปีแล้วนะคะ

ทุกคนก็น่าจะรู้นะมันก็มีการยึดขั้นมีอะไรอย่างนี้
มันก็ต้องมีเข้ามาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าจีน่าก็สามารถผ่านมันมาได้

เขาก็คอยแบบซัพพอร์ตให้กำลังใจตลอด

แล้วก็แบบคอยแบบไปจับมือผ่านซีนนี้ไปด้วยกันต้องขอบคุณทุกคนมากค่ะ

เราก็เพิ่งรู้นะว่ามีดาราหลายคน

ก็เป็นเกิดภาวะนี้ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ
คอยอยู่ข้างคอยรับฟังคอยดูแลแล้วกัน